ที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวานมีมติออกมาแล้ว
พรบสุราเก้าหน้าครับ
โอ้โห หักเหลี่ยมกันสุดฤทธิ์ในเรื่องของข้อกฎหมาย
คือพักเก้าไกลยกมาเสนอต่อที่ประชุมปรากฏว่า
สภาคว่ำเรียบร้อยครับ
มี ท่านสมาชิก ทั้งสิ้น สี่ร้อยห้า ท่านนะครับ
ที่ลงคะแนน เห็นด้วยหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ท่าน
ไม่เห็นด้วยหนึ่งร้อยเก้าสิบหกท่าน

ไม่เห็นด้วย กับร่างพระราชบัญญัติ
ภาษีสรรพสามิตฉบับที่พศฉบับนี้นะครับ

คุณผู้ชมครับที่ประชุมสภาพผู้แทนรัศดร
เมื่อวานนี้เป็นการประชุมสมัยสุดท้ายของสภาชุดนี้แล้ว
มีการประชุมพิจารณาร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิต
หรือว่าร่างพรบสุราเก้าหน้าฉบับของพักก้าวไกล
ในวาระที่สองและวาระที่สาม

แล้วก็ลงมติแบบขานรายชื่อทีละคน
ใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงในที่สุด
ที่ประชุมสภาผู้แทนรัศดรมีมติหนึ่งร้อยเก้าสิบหก
ต่อหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เสียงโอ้โห

คว่ำร่างพรบสุราเก้าหน้า
ฉบับของพักก้าวไกลโดยมีคะแนนห่างกันเพียงสองคะแนนเท่านั้น
นายเท่าพิพบลิ้มจิตกร
เป็นคนเสนอร่างนี้ครับร่างกฎหมายนี้
บอกว่าเสียดายนะแต่ก็ไม่ได้เสียใจที่ร่างไม่ผ่าน
เพราะว่าถือว่าทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้ว
คุณเท่าพิพบนะฮะยอมรับว่า
เสียเหลี่ยม เสียเหลี่ยมการเมืองของผู้เท่าทางการเมืองในธรรมเนียบรัฐบาล

ถ้ามีกฎกระทรวงตั้งแต่แรกก็คงไม่โดนคว่ำ
ซึ่งราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศปลดล็อก
การผลิตสุราพื้นบ้านมีผลแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
นางสาวถิตาพรมากเมือง
เขาเป็นเจ้าของโรงต้มสุราชุมชนที่ตะบนพุทธศาม

บอกว่าดีใจที่มีกฎหมายฉบับนี้ออกมานะ
เพราะว่าอย่างน้อยนะก็จะทำให้ผู้ประกอบการรายย่อย
สามารถขยายกิจการได้โดยสะดวกมากขึ้น
คือที่ผ่านมาผู้ประกอบการรายย่อย
มันไม่ไหวปิดกิจการไปแล้วก็มาก
อย่างเมื่อ เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้วในโคราช
เคยมีโรงต้มสุราชุมชนอยู่กว่าสองร้อยราย
เฉพาะที่ตะบนพุษานี่ก็ห้าสิบรายแล้ว

เหลือโรงต้มสุราชุมชนอยู่ไม่ถึงยี่สิบรายครับ
คุณถิตาพรระบุด้วยว่ากฎหมายนี้ออกช้าไปหน่อย
ถ้าประกาศใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็
จะทำให้สถานประกอบการเติบโตและฟื้นฟูได้เร็วกว่านี้
แต่มาช้าก็ดีกว่าไม่มานะครับ
ก็หวังว่าหลังจากนี้ตลาดสุราชุมชนจะคึกคักขึ้นอีกครั้ง
แต่เธอก็ยังบอกอีกล่ะดีใจไม่สุด
เนื่องจากทุกวันนี้ต้นทุนการผลิตนะครับของสุราชุมชน
มันแพงขึ้นหลายเท่าตัวฮะ